ดูเรื่องราวที่ทำให้คุณคล่องหมองใจคล่องใจว่า
หลานอายุเพียงแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยนะคะเพิ่งคลอดมาแล้วอยู่ในตู้อบนั้นสิบเจ็ดวัน
น้องเนี่ยแม้ว่าจะเกิดมาแล้วน้ำหนักน้อยกว่าเกณฑ์ก็ตาม
แต่ก็สภาพร่างกายแข็งแรงดีแต่ทำไมถึงขาหัก
เนี่ยค่ะผู้ที่โพสต์นี้ก็คือสารวัตรเอกพันธบทโทเอกราชหุ่นงามนะคะ
ซึ่งเป็นรองผู้กำกับสพบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
โพสต์เฟซบุ๊คช่วงเช้าวันที่เจ็ดสิงหาคม
ข้อความโดยสรุปนี้ก็คือลูกชายของสารวัตรเอกโทรมาบอกนะคะ
ว่าหลานที่เพิ่งคลอดเนี่ยนะคะอยู่ในตู้อบโรงพยาบาลบางสะพาน
เนื่องจากว่าน้ำหนักตัวน้อยกว่ามาตรฐาน
แต่อยู่เกิดขาหักขึ้นมาหักได้ยังไงคะ
ทั้งที่เด็กก็อยู่ในตู้อบมากว่าครึ่งเดือน
ตอนแรกหมอก็บอกว่าเด็กแข็งแรงดีปกติทุกอย่าง
สารวัตรเอกก็ถามพยาบาลแต่พยาบาลก็ไม่ได้บอกรายละเอียด
บอกว่าผอนัดคุยตอนบ่ายโมงครึ่งนะคะ
ซึ่งตอนนี้เด็กก็กำลังเข้าเฝือกอยู่
สารวัตรเอกก็สงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะเด็กเกิดมาครึ่งเดือนแล้ว
หมอก็บอกดีทุกอย่างทำไมเป็นแบบนี้
เพราะว่าดูลักษณะของน้องก็กินนมเก่งน้ำหนักก็เพิ่มมาเรื่อย
สารวัตรเอกก็เลยได้ไปพบกับนายแพทย์เชิดชาติชยวัฒโธนะคะ
ซึ่งเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางสะพานก็ได้พูดคุยกัน
ทราบว่าหลานสาวเนี่ยเป็นหลานคนแรกของครอบครัวเลยนะคะ
ชื่อว่าเด็กหญิงบุญธริตาหุ่นงามชื่อเล่นชื่อว่าน้องขนมอบค่ะ
ซึ่งคลอดมาเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมเพิ่งเกิดมาเลยนะคะ
น้องเนี่ยน้ำหนักตัวอาจจะต่ำกว่าเกณฑ์หน่อยนะคุณผู้ชม
ก็คือหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้ากรัมแต่พอผ่านมาสักสิบเจ็ดวันเนี่ย
น้ำหนักน้องก็ดีขึ้นเป็น หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ กรัม
แพทย์ก็อยู่ในตู้อบให้ดูแลอยู่ในตู้อบนะคะ
ดูแลทุกอย่างจนร่างกายเนี่ยปกติดีนะคะก็เติบโตตามช่วงเวลานะคะ
แต่ว่าพอสังเกตดูมีอาการที่กระดูกเหนือเข่าซ้ายอะค่ะ
คล้ายว่าเหมือนกระดูกหักก็สงสัยว่าเกิดขึ้นได้ยังไง
หมอก็บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นความผิดของบุคลากรนี่แหละ
ทางโรงพยาบาลก็ยินดีรับผิดชอบความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้น
งั้นเดี๋ยวฟังเสียงของสารวัตรเอกกันหน่อยนะคะ

เขาก็ยอมรับผิดในข้อบกพร่องของเขา ว่า
ว่าเหตุที่มันเกิดเนี่ยเป็นความบกพร่องของโรงพยาบาล นะครับ
ซึ่งผมก็ถ้าถ้าทำผิดแล้วยอมรับเนี่ยผมก็ยอมรับได้นะครับ
ก็รับได้ที่จะไม่เอาเรื่องเอาราวกัน
แต่ก็มันก็ต้องมีมาตรการในการที่จะ ทดชดเชยนะครับ
ทางผอก็บอกว่าจะใช้ในลักษณะของประกันประกันสุขภาพมาตรา สี่สิบเอ็ด นะครับ
เพื่อทำการเบิกเงินชดเชยให้กับให้กับน้อง
แล้วก็จะดูแลต่อไปนี้จะดูแลให้ดีที่สุด
เอาจริงนะคุณผู้ชมคือที่ทางโรงพยาบาลบอกว่าจะรับผิดชอบ
เกี่ยวกับความเสียหายที่เกิดขึ้นก็ถามแหละว่าจะรับผิดชอบยังไง
คือมันเป็นเรื่องของการรักษาเนอะคุณชิสาเนอะ
เพราะว่าตอนนี้น้องขนมอบเองคุณหมอก็เข้าเฝือกที่ขาซ้ายให้น้อง
แล้วก็ต้องรอไงคะให้กระดูกขาของน้องประสานกันก่อน
เด็กใช้เวลาสักประมาณเดือนถึงเดือนครึ่ง
แล้วอาจจะต้องใช้เวลาถึงหกเดือนกว่านะ
ถึงน้องน้องถึงจะเป็นปกติเหมือนกับไม่เคยเกิดอาการบาดเจ็บขึ้น
อันนี้คือข้อมูลที่ทางโรงพยาบาลก็ชี้แจงมานะคะ
ใช่ทีนี้ทางผู้สื่อข่าวก็โทรศัพท์สอบถาม
ผอโรงพยาบาลในแพทย์เชิดชาติด้วย
ท่านก็บอกกับสื่อตรงนี่แหละว่ากรณีของน้องขนมอบ
ถือเป็นความผิดพลาดของทางโรงพยาบาลเอง
แล้วก็ขอยอมรับในฐานะหมอกระดูกนะคะว่ากรณีของน้องขนมอบเนี่ย
เป็นกรณีศึกษา คุณหมอเองเป็นหมอกระดูกมา

ถือว่าเป็นผู้ป่วยสามรายในหนึ่งแสนรายที่จะเจอแบบนี้
ทางโรงพยาบาลก็พร้อมดูแลอย่างเต็มที่และดีที่สุดนะคะ
เพื่อที่จะดูแลรักษาให้น้องขนมอบเติบโตมาแข็งแรงแล้วก็เป็นปกตินะคะ
ใช่ค่ะซึ่งพอครอบครัวเขาได้ทราบว่า
ผอโรงพยาบาลยอมรับผิดแบบนี้แล้วก็ยินดีที่จะไม่เอาเรื่อง
รวมถึงไม่ฟ้องร้องโรงพยาบาลด้วยนะคะ